สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคอร่อยซ่าสดชื่น
ผ้าเบรกคอมแพคผ้าเบรกคุณภาพที่คุณไว้วางใจ
คอลลิจิคอลลาเจนจากอามาโดชงแล้วใสไม่มีสี
ใหม่ครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่มผมนุ่มสวยเสกได้ล้างออกง่ายใน สามสิบ วิ
ศูนย์แพทย์เฉพาะทางเที่ยงคืน โรงพยาบาลเจ้าพระยา
บิ๊กโคล่าไซส์บิ๊กแบ่งปันสุดคุ้มกันแบบบิ๊กบิ๊ก
สบู่ราเบนสุขภาพผิวดีด้วยสบู่ราเบนใช้แล้วจะติดใจ

ด้วยการบุกตรงถึงจังหวัดชนบุรีกับสามพิธีกรไทยรัฐทีวี
คุณชนะเตพิรัตนมงคลจากตลอดข่าว
ควงแขนมาพร้อมกับน้องพลอยพิมรจิตจากบันเทิงไทยรัฐ
และเรื่องนี้ต้องขยายพร้อมแขกรับเชิญสุดพิเศษ
คุณเบิร์ตณัฐพงษ์มูฮัมหมัดจากห้องข่าวหัวเขียวและข่าวเช้าหัวเขียว
แจกหนักจัดเต็มกันที่แรกเมื่อวันศุกร์ที่สองตุลาคม

อมตะ ผมมีความสุขมาก
เหรอ สุด ยอด เมืองชล และยิ่งมาเมืองชลแล้วฝนตกอย่างเงี้ย
มาเป็นไพ่ที่ชน คน เฮ้ย

พร้อมกิจกรรมและของรางวัลจากผู้สนับสนุนใจดีอีกมากมาย

ต่อยอดความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดชนบุรีกันต่อ

จากนั้นไปสร้างรอยยิ้มกันต่อ

ณตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลา

ณตลาดสดเทศบาลศรีราชา

เพราะเรายังสัญจรไปสร้างสิ่งดีๆเพื่อสังคม

ที่ขนเจลแอลกอฮอลสู้ภัยโควิด
ไปมอบให้แก่โรงพยาบาลหนองใหญ่
คารวาลสัญจรจากไทยรัฐทีวี
ยังไม่หยุดที่จะมอบความสุขเพียงเท่านี้
ครั้งหน้าพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครราชศรีมา

เพราะเรากำลังจะตลอดไปหาคุณ